กระทะจัดไหมจัดจัดไหม

แสดงว่ารสนิยมเหมือนน้องคนนี้

ฝนเรื่องเล็กหมูกระทะเรื่องใหญ่
ฝนตกลงมาสาดเข้าร้านแบบนี้ฮะ
คือน้องเนี่ยเอาผ้าไปคลุมตัวก่อนนะกันละอองฝน
แล้วมายืนปิ้งหมูต่ออย่างไม่ย่อท้อนะครับ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับผู้ชายคนถ่ายคลิปนี้
เขาบอกว่าเป็นลูกค้ามานั่งกินหมูกระทะที่ร้านดังกล่าว
ตั้งอยู่ในอำเภอกรยานิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่
จู่โอ้โหมาทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลมนะครับ
คือตัวเขาเนี่ยต้องเข้ามาหลบในร้านแต่ปรากฏว่า
หนูน้อยคนนี้ไปหยิบผ้าคลุมมากันฝนกันลม
แล้วไปยืนปิ้งหมูกระทะกินอย่างอร่อย
ผ่านไปห้านาทีเออฝนเบาเว้ยฝนเบา
ฝนเบาก็เลยไปถามนั่นน่ะใครอะเจ้าของร้าน
ไม่ใช่ใครที่ไหนลูกผมเอง

นะฮะนี่แหละครับฝนตกก็สู้หมูกระทะอร่อยไม่ได้
คือมันจะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ

ก็ขนาดน้ำท่วมเขายังไปกินกันเลยจำได้ไหมหมูกระทะ
แต่ว่าพี่ขอกินด้วยได้ไหมได้ไหม น้องบอกไม่ได้นะฮะอิ่มแล้วเก็บจานแล้วด้วยนะคะ ครับผม